คือวันนี้เราจะรวยคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็มีโค้งสุดท้ายที่ไม่มีอยู่จริงค่ะ

ฉันรวบรวมสถิติตัวเลขจากคนดังให้ดูค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะพี่ฝนธนสุนทรค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะมีโอกาสไปกราบยักษ์แม่ใหญ่วัดนางตะเคียนจังหวัด
สมุทรสงครามต้องบอกว่าที่นี่ปังมากเลยนะคะแน่นอนพี่ฝนบอกว่าแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ
รีเควสมากลางเลขประทัดไปเลยจ้าคุณผู้ชมซูมไปเลยนะคะ
โค้งสุดท้ายข้างบนคือห้าศูนย์สามข้างบนคือแถวบนนะคะ
ส่วนแถวล่างก็คือเก้าหนึ่งเหมือนปลาหมึกเลยนะคะ แถวบนห้าศูนย์สาม
ข้างล่างเก้าหนึ่งอมานมงไปจ้า มาจ้านะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์ค่ำสร้อยนะคะยกสองมือประนมแล้วลงกราบหวานๆนะคะ
พร้อมกับโพสต์บอกว่าถ้าพี่แกถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่
ก็จะนัดเลี้ยงทุกคนเลยมาอย่าลืมหนูนะพี่ เราก็เป็นแฟนคลับนะ
ก็งวดที่แล้วอายุแกออกไง ถูกต้องอะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดูกันไปเด้อสู
มาต่อกันที่เจ้าพ่อจอมทัพลูกชายของแม่อ๋อมค่ะ
เป็นเจ้าพ่อแล้วนะ อารมณ์ดีอยู่ดีก็อยากวาดรูปคุณแม่ขึ้นมานะคะแต่รูปดันออกมาเป็นตัวเลขล่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรแต่ สี่มีเลขสี่ดิฉันเห็นเลขสี่

แล้วมีศูนย์ด้วยอยู่ตรงท้ายคุณผู้ชม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจ้าพ่อจอมทัพเนี่ยจะสำแดงฤทธิ์หรือเปล่ารอดูกันนะคะ

เมื่อคืนนี้ค่ะพี่อ๋อมเขาก็โชว์เลขนำโชคจากน้องกระดิ่งที่อยู่ในโหลแก้วด้วย

นี่คือปกติเนี่ยน้องเขาจะเขียกระดาษขึ้นมานะคะ
แต่ว่ารอบนี้ดันโผล่มาข้างเลยจ้า
ตัวเลขก็อย่างที่เห็นหน้าจอไปเลยนะจ๊ะ

คือบันเทิงไทยรัฐเราก่อติดยิ่งกว่านะคะ

และตัวเลขคุณผู้ชมหน้าจอไปเลยจ้า
แถวบนนะจ๊ะแถวล่างก็คือสี่สี่ใช่ไหม
ฉันเห็นเป็นห้านะเพราะว่ามันเบอร์เห็นไหม เนี่ย

ขอให้สี่โมงเย็นทุกคนเฮค่ะเพราะว่ารวยรวย
ปังไปด้วยกันนะคะ จริง
ก่อติดหน้าจอไทยรัฐเอาไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ